คุณผู้ชมคะแก๊งปลาหินมาดูกันหน่อยค่ะ
ในพื้นที่ที่จังหวัดพัทธลุงนั่นเองนะคะ

คือมีวัยรุ่นเขาออกมาปลาหินใส่รถ
แล้วก็ทำให้รถได้รับความเสียหายเป็นสิบคันเลยนะคะ

เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปเตือนภัย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คลิปนี้นั่นแหละ
โอ้โหดูสภาพกระจกรถสิคะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นแก๊งปลาหินอลวาด
แล้วก็ปลาหินใส่รถบริเวณถนนเพชรเกษม

ในพื้นที่บ้านหนองว่าหมู่ที่หนึ่งตำบลควนขนุน
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาเอาก้อนหินมาปลาใส่รถที่ขับผ่านไปผ่านมา
แล้วก็ทำให้รถกระจกเสียหายหลายคันเลย
ผู้เสียหายก็แจ้งความไว้กับตำรวจสพเขาชัยสนนะคะ
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบก็พบรถกระบะรถเก๋งรถสิบล้อห้าคันเนี่ย
ถูกหินปลาใส่มาจนกระจกได้รับความเสียหาย
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ตอนที่ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชม
มีกลุ่มวัยรุ่นชายสามคน เห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ก็เลยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองที่มาปลาหิน
โดยตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่วิ่งหนีไปเนี่ยนะคะ
มาสอบถามแล้วก็มาดำเนินคดี

แล้วก็เป็นรถคันที่เสียหายคันนี้นั่นแหละ
บอกว่าโดนแก๊งวัยรุ่นมาปลาหินใส่

ผมกำลังขับรถผ่านเส้นทางตรงนี้มา
จู่มีก้อนหินกระเด็นมาจากข้างทาง
แล้วก็โดนกระจกรถฝั่งด้านข้างคนขับเสียหาย
แล้วก็มีการปาก้อนหินเข้ามาที่รถอีกสองก้อน

ทีนี้นายบุญส่งเขาก็เลยขับรถหักหลบได้ทัน
โชคดีนะที่วันนั้นมาแค่คนเดียว
เพราะว่าปกติแล้วภรรยาจะนั่งมาด้านข้างนะคุณ
ถ้าเกิดนั่งมาด้านข้างก็อาจจะโดนด้วยแต่ว่า
เต็มใช่พอดีภรรยาติดธุระไม่นั้นก็ได้รับบาดเจ็บแน่นอน
ซึ่งการกระทำแบบนี้นี่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ

แล้วนายบุญส่งเขาก็บอกกับทีมข่าวอยู่ด้วยนะคะ
บอกว่าไม่ใช่แค่รถผมที่โดนคนเดียวนะ
ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีแก๊งปลาหินปลาใส่รถคันอื่น
ได้รับความเสียหายเกือบสิบคันค่ะ
ซึ่งผู้เสียหายก็เดินทางไปแจ้งความที่สภ.เขาชัยสนแล้ว หก คันนะคะ ครับ